อร่อยมื้อดึกวันนี้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
จะพาเราไปชิมอาหารสไตล์ฮ่องกงแท้ๆนะคะ

จากว่าร้านนี้เขาอยู่ในเมืองไทยมากว่าหกสิบปี
ชิมอาหารอร่อยนะคะที่โคขาพัฒนาคารค่ะ
หม้อซุกี้ที่น้ำซุปกำลังเดือด
คลุ้งไปด้วยไอและกลิ่นหอมจากน้ำซุปสองสูตร
น้ำซุปต้มยำและน้ำซุปไก่

หมึก กุ้ง ปู เนื้อปลา
ลงไปทีละชิ้นทีละชิ้น
ลวกให้พอสุกแล้วจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม หอยเชลล์กรุบกรอบ

ซุกี้เซตนี้เสิร์ฟคู่กับไก่ห่อโคคาสลัดกุ้ง
เหมาะกับการมาหม่ำกันเป็นกวน สี่ถึงห้า คน
ที่เราจะได้อิ่มน้ำกับซุกี้สุดคุ้ม
จากวัตถุดิบชั้นดีจากท้องทะเล สดใหม่ทุกวัน
โคคาของเรานะคะ เน้นเรื่องความ

ตัวนี้จะเน้นเป็นอาหารทะเล มีทั้งหอยเชลล์นะคะ แล้วก็เนื้อปู ปูเนี่ยเราใช้ปูปูเป็นนะคะ เมื่อลูกค้าออเดอร์แล้ว
ถึงจะจัดเซตมาให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสดใหม่ค่ะ
โคคาเราอะค่ะเปิดมา หกสิบ ปีแล้วนะคะ
ตัวนี้เป็นเครื่องยืนยันการันตีคุณภาพเลย
ว่าอาหารของเราเนี่ยเน้นคุณภาพเน้นความสดใหม่
ปลาของเราจะเป็นปลาสดนะคะ
คือจะมีการใส่ใส่ตู้ออกซิเจนไว้ในร้านเลย
ปลาสด ปูสด กุ้งสดสด
น้ำซุปซุกี้ของโคคาจะมีให้เลือกทั้งหมด แปด รสชาติ
ถูกใจแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ
อาหารเมนูแบบฮ่องกงมาแล้วกว่า หกสิบ ปี
แม้แต่เชฟเองก็มาจากฮ่องกงค่ะ
นอกจากซุกี้แล้วที่เด็ดอีกอย่างก็คือ
ที่ทำสดมีครัวเปิดให้เราได้ชมกรรมวิธีการทำ
รสชาติอร่อยถึงเนื้อวัตถุดิบไม่เลี่ยนไม่มัน
เพราะไม่เคลือบน้ำมันนั่นเองค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยคือก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง
ที่แป้งบางเนื้อนุ่มรสชาติเข้มข้น
ปลาท่องโกสไตล์ฮ่องกงที่กรอบนอกนุ่มในเนื้อฟู
และสาระเป๋าไส้หมูแดงอบค่ะ
โคคาพัฒนาคารเหมาะแก่การมาทานเป็นกลุ่มค่ะ

ยิ่งคนที่เคยมาแล้วตั้งแต่เด็ก
ก็ยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศเก่าๆที่คุ้นเคย

ปัจจุบันนี้โคคาเรามีทั้งหมด แปด สาขาด้วยกันค่ะ

ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
นอกจากนี้นะคะยังมีเมนูพิเศษพิเศษตามช่วงฤดูกาลอีกด้วย
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน